ถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าคุณผู้ชมเคยมีความฝันไหม

เมื่อคืนก็ฝันเห็นตัวเลขสามตัวเลย ฝันแบบไหน ตลอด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
นิสค่ะ ตอนนี้โอ้โหทุ่มซ้อมแบบสุดตัวเลยแล้วถ้าเกิดว่าโค้ชเห็นว่าพัฒนาไปถึงระดับการแข่งขันได้ แมทบอกพร้อมลุยกับความฝันในครั้งนี้แน่นอนจ้ะ นางซีเรียสเนาะค่ะ
ก็เหมือนโค้ชเขาค่อนข้างเห็นศักยภาพที่พอจะไปได้ก็เลยคิดว่าน่าจะจริงจัง จริงๆมีความฝันแต่ว่าไม่กล้าพูดออกมารอให้สำเร็จก่อนดีกว่าค่ะ
หรือจริงๆแล้วเราฝันถึงขั้นแบบอยากเป็น ไปแข่งอะไรเงี้ย นักกีฬาจริง
ใช่ตอนนี้แบบรู้สึกว่าตัวเองสามารถจัดการชีวิตตัวเองได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ก็เลยโอเคแบบทำตามความฝัน
ต้องต้องมีซ้อมหนักขนาดไหนอะตอนละแต่อาทิตย์
ก็ซ้อมอย่างน้อยก็ต้องจันทร์ถึงพุธวันละสองชั่วโมงอย่างต่ำค่ะ

ล่นๆค่ะ ตั้งใจก็คือซ้อมตั้งใจเพื่อที่จะไปลงแข่งสักครั้ง ใช่ค่ะ
โอ้ยยังไม่อยากพูดเลย
มาขนาดนี้แล้ว อยาก
อยากทำให้ได้ค่ะแต่ว่ายากมากเลยค่ะ
ค่ะ ส่วนความโสดของสาวคนนี้บอกเลยว่ายังไม่มีใครในหัวใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ที่เห็นเขาขายตรงผ่านแคปชั่นเด็ดใน ไอ จี แมทบอกว่าหืมพี่จ๋ามันเป็นแค่สีสันเนาะเพราะว่าตัว เองเนี่ยเป็นสาวอารมณ์ ดี เป็นไง อ๋อ นี่ไง น่ารัก นะ
ถ้ายายพี่ไม่ว่าหนูขอมองตาพี่ได้ไหม

เบื่อคิดแคปชั่นขอคิดถึงแต่เธอ
โอ้โหแคปชั่นมาขนาดนี้
หนุ่มคนไหนอยากขายขนมจีบแมทบอกไม่ติดนะคะทักมาได้เลยค่ะ
อันนี้ดิฉันก็ชอบนะคงมัดใจเธอไม่ได้หรอกเป็นคนสวยไม่ใช่เชื่อ
อุ้ยยืมมาเลย
ไม่จริงไม่ได้แบบขายตรงแต่ก็นิดนึงคือตอนนี้ก็ได้นะได้นะ
อยากให้มีคนสะดุดมากเลยค่ะตอนนี้
แต่ไม่มีใครสะดุดเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน

นั่นคือเนื้อคู่ในอนาคตค่ะ

บอกรวยเนื้อคู่อะไรอย่างนี้ในอนาคต

คือในความคิดต้องคิดถึงความรวยไว้ก่อน